ดาราหลายคนเขาก็หากิจกรรมทำเยอะแยะมากมาย
พาไปดูนางเอกคนนี้ค่ะเอสเตอร์
อยู่ดีไปเอากระมงกระมังมาแล้วก็ซักพงซักผ้า

จะเป็นยังไงไปดูคลิปเลยค่ะ
ค่ะ
หนูแทบจะไม่ใช่ลูกแล้ว หนูแทบจะเป็นลูกน้องคนหนึ่งแทบจะไม่
ใช่ลูกคนหนึ่งแล้วอะ เพราะว่า

ใช่ไหม เพราะว่าหนูช่วยหมามาใช่ไหมครับ ใช่

แต่ว่าเขาทำคอนเทนต์เรียนแบบคลิปดังในติ๊กต๊อก

ต้นฉบับเนี่ยมาจากน้องมาตินค่ะ

ตัดเพราะคุณแม่คือคุณแม่แบบใช้

บอกว่าหนูไม่ใช่ลูกน้องหนูไม่ใช่ลูกแล้วนะ

คลิปออริจินัลจะเป็นยังไงไปชมเลยค่ะ
หนูแทบจะไม่ใช่ลูกแล้ว
หนูแทบจะเป็นลูกน้องคนนึง
แทบจะไม่ใช่ลูกคนหนึ่งแล้วอะ เพราะว่า

เพราะว่าหนูช่วยหมาม้าใช่ไหมครับ

คุณผู้ชมคลิปนี้ดังมากนะ
คนแชร์เป็นแสนคนเรียนแบบกันทั้งเมือง
วงการบันเทิงเนี่ยมากันเพียบเลยนะคะ

ดาราสาวจันจิหวานใจมาริโอ

คุณเต้ยจรินพรมาพร้อมกับมีเวอร์ชันคุณแม่ด้วยนะ

คุณผู้ชมไปดูเต็ม ๆอ่า ค่ะ หนูแทบ หนูแทบจะไม่ใช่ลูกแล้ว หนูแทบจะเป็นลูกน้องคนหนึ่งแทบจะไม่ใช่ลูกคนหนึ่งแล้วอะ เพราะว่า

ใช่ไหม เพราะว่าหนูช่วยหมามาใช่ไหมครับ ใช่
แล้วแบบนี้มันคือเป็นรูปน้อง
เฮ้ยชอบเต้ยอะเต้ยมากับแม่แล้วแม่เนียนด้วยนะงับได้ทุกคำพี่แจ๊ค
คลิปอะไรแบบนี้ดูแล้วเป็นการคลายเครียดช่วงโค
กันนะคุณผู้ชมเออค่ะ ดูแล้วสบายใจเนาะ